คุณผู้ชมมาต่อกันที่เหตุการณ์อุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดว่ารถกระบะคันนี้เสียหลัก
แล้วมีพนักงานของร้านเขากำลังจัดร้าน
ปรากฏถูกชนเต็ม
คนขับเองก็ตายแต่สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่

ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจริงค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ว่าชนร้านขายของชำอย่างเดียว
แต่เขายังไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าด้วย

ใช่ค่ะนั่นก็คือคนขับรถกระบะ
แล้วก็คนที่จัดร้านอยู่ที่ร้านขายของชำนั่นเอง
คุณผู้ชมสังเกตเห็นหมาสีขาวตัวหนึ่งเห็นไหม
เหมือนมันกระโดดหลบทันนะคะทั้งที่จริงแล้วรถเนี่ยมาทางนั้นแล้ว
เหตุการณ์นี้ค่ะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้
หลายคนดูแล้วอาจจะคิดว่ากระบะขับรถมาเร็ว
แต่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาบอกว่าไม่ได้ขับเร็ว
แต่สาเหตุน่าจะมาจากการที่กระบะคันนี้หักหลบหมา

ที่ทีมงานเราชี้ลูกศรไว้ตัวสีน้ำตาลแดง
หรือว่าหมาก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้นะ
ใช่ค่ะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นกล้องอีกมุมหนึ่งที่จับภาพได้นะคะ
แล้วจังหวะที่เห็นแสงไฟวับวาบมาก่อน
พุ่งเข้าชนร้านขายของชำแล้วไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้า
สุดท้ายอย่างที่บอกคนตายสองเลยนะคะ
โดยลูกจ้างของร้านขายของชำก็คือนายภัยศาลอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพร่างกายเนี่ยแหลกเลยนะนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นถนน
อีกคนนึงคือคนขับกระบะคันนี้ชื่อนายจิราเมศอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เสียชีวิตคาที่ตรงพวงมาลัยรถเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถและนำร่างของคนตายคนขับเนี่ยออกมานะคะ
คนเหตุการณ์ชื่อนายกฤษดายุยี่สิบเจ็ดปีเล่าแบบนี้
ผมขี่รถผ่านมาทางนี้ผมเห็นหมาสองตัวมันวิ่งไล่กันตอนนั้น
คนนี้แหละเป็นคนยืนยันเลยบอกว่าผมไม่ได้เข้าข้างคนตายนะ
หมายถึงคนขับรถกระบะเนี่ยคือผมเห็นจริงผมขับตามเข้ามา
คนขับรถกระบะไม่ได้ขับเร็วแม้รถเขาจะดูแต่งซิ่ง
แต่มันมีหมาสองตัววิ่งตัดหน้า
แล้วเขาก็เลยเสียหลักไปชนเข้ากับร้านชำ
ผมอยากจะช่วยคนเจ็บนะเห็นเขาอาการสาหัสนอนแน่นิ่ง

ตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

พี่เขาไม่ขับเร็วแน่นอนเพราะว่าหมามันตัดหน้าเขา
อืมก็เห็นพี่เห็นเลยหมาว่าตัดหน้า

สรุปหาสาเหตุว่าตกลงแล้วอุบัติเหตุเนี่ย

เดี๋ยวจะมีการตรวจเลือดของคนขับกระบะด้วย

เฉพาะพนักงานที่มาเปิดร้านขายของชำคือ